เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยพอมันมีน้ำเยอะมากขึ้นนะคะ
เด็กเห็นและช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย

เพราะว่าล่าสุดมีเด็กเสียชีวิตอีกแล้วนะคะ

และเด็กเก้าขวบลงไปในน้ำคนเดียว

พัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
ของเมื่อวานนี้สพวังสะพุงจังหวัดเลยรับแจ้งเหตุ
จมน้ำที่เขื่อนกั้นแม่น้ำเลยค่ะ
ในตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุง
พอรับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ขอทีมประดาน้ำไปยังจุดเกิดเหตุ

เด็กชายผู้สูญหายชื่อว่าเด็กชายธีรธาดาชัยคำหารอายุเก้าขวบ
เรียนอยู่ชั้นปสามนะคะโรงเรียนเทศบันวังสะพุง
กู้ภัยหาอยู่ตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่ง
ยังไม่เจอตัวแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องยุติก่อนเพราะว่ามืดแล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าเด็กสี่คนเป็นเพื่อนกัน
ปั่นจักรยานมาเล่นน้ำที่เขื่อนกั้นแม่น้ำเลย
เด็กชายธีรธาดาพลัดตกลงไปในน้ำค่ะ

พระก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
การหาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือยุติการค้นหาตอนสามทุ่มครึ่งนะคะ

วันนี้เริ่มค้นหาอีกครั้งแปดโมงเช้า

ประชุมวางแผนระดมค้นหา
คาดว่าน่าจะจมแล้วก็ลอยห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นจาก ภาพ น้ำมันจะ ค่อนข้างแรงห่าง จาก จุดบริการห่า
กระทั่งสิบเอ็ดโมงค่ะ
พบร่างของน้องลอยขึ้นมา
มาติดกอไผ่บริเวณทางโค้งหลังวัดอินทาวราราม
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร

เหตุการณ์นี้นะคะหลังจากที่พบร่างค่ะ
ญาติค่ะที่มารอดูเสียใจร้องไห้นะคะ
หลังจากนี้นำร่างไปชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น

เองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งค่ะ